ปิดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะเมื่อเช้านี้เช้าสดใส
คุณสืบสกุลคุณสุภาษราเนี่ยเล่าเรื่องราวของแมวสองตัวสู้งูไปแล้ว
คราวนี้สู้งูเหมือนกันแต่เป็นลีลาของน้องหมาค่ะ
เป็นสาเหตุที่ว่าแรกก็ดูน่ารักงูงงอยู่หรอก
แต่พอท้ายคลิปนะคะก็สังหารงูเรียบร้อย
สำหรับสุนัขสองตัวนี้เลยออกเช้าสดใสไม่ได้
ต้องมาให้เฟื่องเล่าแทนนะคะในช่วงนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าบรูซแล้วก็เจ้าบรูโน่ค่ะ

ตัวที่กำลังยกตัวแผ่แม่เบี้ยนะคะ
ก็หลอกล่อด้วยความฉลาดในการสลับกันเข้าโจมตีจนสุดท้าย
สุนัขสองตัวนี้ก็เอาชนะงูเห่าได้ในที่สุดนะคะ
เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องเจ้านายค่ะ
แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยฟังไม่ทัน
ตอนแรกเขาพูดอะไรไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ